คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้เราก็ตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง
ตามลำดับวันนี้เนี่ยตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เหตุการณ์ที่เพชรบุรีอะค่ะที่เราเคยให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ
กล้องวงจรปิดไปว่ารถสีชมพูนะคะ
คนร้ายจอดรถสี่แยกเลยลงมาจากรถ
ไปยิงใส่รถข้างหลังภรรยาเขาเป็นคนขับ
สามีเขานั่งข้างตามภาพนี้ค่ะ
แล้วก็ยิงผ่านหน้าภรรยาเขาไปเลยไปเข้าสามีเขา

แล้วก็ทั้งคนก่อเหตุทั้งผู้เสียชีวิตจริงก็รู้จักกัน
ขายของอยู่ในตลาดเดียวกันแผงอยู่ใกล้กัน
อันนี้คือภาพช่วงจังหวะที่เกิดเหตุนะคะ
ที่บริเวณสามแยกบ้านแม่ประจันหมู่สิบ

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา
พันธุ์ตำรวจเอกรณกรประคองศรี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรท่ายาง
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนสพท่ายาง
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอท่ายาง
ได้แถลงข่าวนะคะการจับตัวผู้ต้องหาค่ะ
นายประเสริฐรอดดาราหรือในต้นอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
ก่อเหตุฆ่านายจันทีสุวรรณภัณฑ์อายุห้าสิบปี
จนเสียชีวิตในรถตามภาพในกล้องวงจรปิด

ตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
ในเขตลาดกระบังในกรุงเทพเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้เราบอกว่าเป็นบ้านญาติ

ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าบ้านที่ไปหลบซ่อนตัวเนี่ยนะ
เป็นบ้านภรรยาอีกคนนึง
นี่นะคะภาพจังหวะที่จับตัวนายประเสริฐนะคะ
ของกลางก็คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ปืนขนาดสิบเอ็ดมอมอ
เสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุด้วยนะคะ
กไก่รอเรือสามแปดแปดกรุงเทพ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นคล้ายสีชมพู

สีส้มนะฮะ สีส้มค่ะผู้ต้องหารับสารภาพว่าหึงหวงค่ะ
ผู้ต้องหาอ้างแบบนี้นะอ้างว่าผู้ตายไปโปรยเสน่ห์
ไปใช้คำพูดเชิงจีบภรรยาของตัวเอง
ตอนที่ขายของอยู่ใกล้กันอันนี้คือประเด็นหนึ่ง
อีกประเด็นนึงผู้ต้องหาบอกไปตั้งแต่เมื่อวาน
บอกว่ามันมีประเด็นที่ว่าผู้ตายไปดูถูกเหรียญ
หลวงพ่อจ้วนวัดเขาลูกช้างที่เขาห้อยบูชา
ก็เลยเก็บความแค้นเอาไว้เขาอ้างว่าหนึ่งคือความแค้น

แล้วพอสบโอกาสเห็นรถเก่งของผู้ตายวิ่งสวนมา
ตัวเองก็เลยกลับรถแล้วก็ขับแซงขึ้นไปปาดหน้า
แล้วจอดแบบนี้ค่ะตามภาพในกล้องวงจรปิดลงมาจากรถนะคะ
ภรรยาของผู้ตายเป็นคนขับรถที่อยู่ด้านหลังคือตัวผู้ตายเนี่ยเขาหลับอยู่
ด้านข้างคนขับเอ็นเบาะนอนอยู่อะค่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาเนี่ยนะเอามือเนี่ยนะเอื้อมมือคร่อมหัวภรรยาผู้ตายไปคือผ่านหน้าไปเลยอะ
แสดงว่าไปทางฝั่งคนขับนี่แหละ ใช่แล้วก็ไปจ่อยิงตัวสามีเขา นี่นะคะยิงไปสองนัดจะซ้ำอีกนัด อืม
ปืนขัดลำกล้อง ภรรยาของผู้ตายเลยขับรถหนีไป ตัวเขาเองก็ขับรถหนีไปเหมือนกัน ครับอ่า
มาระแคะระคายตอนที่ไปตลาดนัดมามองอาการแล้วคือรู้ว่าเราผู้ชายครับเรามองออก

ตอนนั้นต้นไอ้ขับรถ สวนไปแล้วไม่ใช่เหรอต้น เออแล้วยังไงต่อสวนสวน สวนครับ พอเห็นปุ๊บมันมันมันมันมันขาดสติอะมันมัน ผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะตอนนี้ว่ามันมันชั่วมันเก็บความสะสมไว้หลายหลายหลายครั้งนะ
นี่นะคะผู้ต้องหาก็อ้างว่าขาดสติไม่ได้ตั้งใจสะสมความแค้นไว้หลายๆครั้ง

ยางตำรวจก็เริ่มทำแผนก็คือเนี่ยค่ะตั้งแต่ลงมาจากรถเลย
ปืนเนี่ยเหน็บอยู่ที่เอวนะคะแล้วก็ไปที่รถของผู้ตาย
โดยภรรยาของผู้ตายเป็นคนขับภรรยาของผู้ตายเขาลดกระจกลง
ด้วยความที่เป็นคนรู้จักเขาก็ทักทายกัน
แต่กลายเป็นว่าผู้ต้องหาคือแบบโอ้โหเอื้อมมือผ่านหน้าภรรยาของผู้ตาย
เป็นคนขับไปเลยแล้วก็เจาะยิงไปนะคะ
แล้วก็ขับรถหนีไปทางจังหวัดเพชรบุรีอันนี้คือการทำแผน
ก็คือเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
คือทีมข่าวของเราก็พยายามจะสอบถามถึงมูลเหตุจูงใจนะคะ
ว่าจริงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่
ทีมข่าวก็ถามอยู่หลายครั้งนะคะคือมันมีประเด็นที่บอกว่า
มันเป็นเรื่องของความหึงหวงอะนะตั้งแต่มีข่าวแบบวันแรกเลยนะคะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะว่านายประเสริฐผู้ต้องหาจะตอบว่ายังไงบ้าง
คือประเด็นที่ทีมข่าวของเราถามเพิ่มเติมก็คือมันมีประเด็นเพิ่มมาว่า
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยสนิทสนมกับภรรยาของผู้ตายจริงหรือเปล่า
เพราะว่าตอนแรกบอกว่าเป็นความหึงหวงก็คือผู้ตายไปจีบภรรยาของผู้ก่อเหตุ
แต่มันกลายเป็นว่ามีอีกข้อมูลนึงว่าผู้ก่อเหตุไปสนิทกับภรรยาของผู้ตาย
เราก็เลยพยายามจะถามเนี่ยนะคะ ตัวนายประเสริฐผู้ต้องหาก็ไม่ตอบ
พันธุ์ตำรวจเอกรณกรผู้กำกับสพท่ายางก็เลยบอกว่าผู้ต้องหาเขาตอบตำรวจว่ามันเป็นเรื่องของความหึงหวง
ที่ผู้ตายไปคุยกับภรรยาของเขาแล้วก็เรื่องของการดูถูกเหรียญหลวงปู่จ้วน
ที่ตัวผู้ก่อเหตุเขานับถือก็เลยไม่พอใจในเรื่องนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของกระแสข่าวที่บอกผู้ต้องหาสนิทกับภรรยาของผู้ตาย
อันนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกรณกรบอกว่าไม่จริงนะคะ

ก็ให้การว่ามีการลักษณะ ไม่ได้สนิทสนมนะครับ
เพียงแต่ว่าเวลามาเจอกันที่ตลาดนัดนะครับ
ก็ผู้เสียชีวิตมีการมาพูดคุยกับภรรยาตัวเอง
กรอบกับนะครับผู้ต้องหาเนี่ยมีความหึงห่วงเดิมอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยเกิดอาการโมโหขึ้นนะครับ
ผู้ต้องหากับภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์สนิทสนมกันลึกซึ้งไม่น่าใช่

ด้านภรรยาของผู้ต้องหาค่ะนางธนพรบุญรอด

หลังจากนี้ก็จะช่วยเหลือครอบครัวของผู้ตายนะคะ
แต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
แต่ก็อยากแสดงความจริงใจและรับผิดชอบ
ต่อเรื่องราวที่สามีของตัวเองก่อไว้

แต่ก็ไม่รู้ว่าไปแล้วจะไปเจอกับอะไรบ้าง
ก็อยากจะบอกความรู้สึกผ่านสื่อนะคะ

สิ่งที่เธอทำได้ก็แค่ให้กำลังใจ ปลอบใจ สระอะไรอย่างเงี้ย
สามีก็บอกแค่ว่ายอมรับผิด
และสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป

แต่พอเราไปนี่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราเจออะไรบ้าง
เพราะสังคมตอนนี้ก็คนทำผิดอะนะ
มันก็ต้องเจอปัญหาอะไรต่ออะไร

ที่อยากจะบอกฝากครอบครัวเขาด้วย
ว่าฝากสื่อไว้ด้วยว่าพี่จะเยียวยาเขา
พี่ต้นเมื่อกี้ได้ไปเข้าหาพี่ต้นก็บอกว่า
ก็สารภาพผิดทุกอย่างทุกอย่างแบบทำไปด้วย บันดาลโทษะอะไรอย่างเงี้ย

จะเปลี่ยนทุกอย่างจะไม่ นี่มันเป็นบทเรียนไง
ทางครอบครัวของผู้ตายนะคะ

ภรรยาของผู้ต้องหาก็พยายามจะอธิบาย
และแสดงความเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะช่วยเหลือเยียวยาทุกอย่าง
แต่ว่าก็มีญาติของผู้เสียชีวิต
เขาก็ยังคาใจกับสาเหตุที่ผู้ต้องหาก่อเหตุนี้ค่ะ
อันนั้นเราเอาความจริงมาพูดที่นี่ดีกว่า
เราไม่ต้องพูดว่าคนอื่นคิดยังไงในเมื่อ

เรามีความจริงใจที่จะไปหาทางเรา
เราก็มีความจริงใจที่จะพูดด้วย
เราก็มีทางมีมีความจริงใจที่จะพูด
แต่ถามว่าเราก็อยากรู้ว่าทำไม
แค่คำพูดแค่ไม่สองคำ คำตอบพวกนี้นะคะ

หนูตอบไม่ได้เพราะหนูไม่ใช่คนทำ
ที่หนูอยากเจอน้องคือใจที่บริสุทธิ์ของหนูเนี่ย

แต่จะมาเถียงว่าพี่ต้นทำเพราะอะไร
หนูตอบหนูตอบไม่ได้เพราะหนูไม่ได้ทำ
แต่สิ่งที่ดีของหนูคือความรู้สึกดีกับน้อง
ตั้งแต่เราเห็นกันวันแรกเราไม่น่าเป็นอย่างนี้

นี่นะคะสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหา
ขึ้นรถไปไปขออำนาจศาลจังหวัดเพชรบุรีฝากขังนะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะค่ะ
ผมว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยทางฝั่งของผู้ตาย

ก็มีแต่คำกล่าวอ้างของทางผู้ต้องหานะครับ